เรื่องนี้เนี่ย หายออกไปจากบ้านสามวัน ผู้ชายคนนี้ญาติไปตามหาเลยอืม
อยู่ไหนอยู่ไหน กลิ่นเหรอ ไม่ดีแล้วล่ะ กลิ่น อยู่ตรงเสาไฟ
ไม่ดีแล้ว แล้วไปถึงก็เจอเป็นศพสภาพนี่คือไม่ต้องบรรยายคุณผู้ชม
ตรงพงหญ้าเนี่ยนะ ใช่แล้วลักษณะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างตกใส่อะ
ตกใส่ที่บริเวณหัวคุณผู้ชมดูนะตรงเสานี้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นโครง
เขาเรียกว่าเป็นโครงเหล็กสปอตไลท์อะ หลุดลงมาเนี่ยเห็นเห็นสายสายนี้ใช่ไหม
เห็นห้อยอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องนะดูนั่นน่ะ ที่มันห้อยลงมาค่ะ
แล้วน้ำหนักอะอุ้ยมันเป็นร้อยกิโลเหมือนกันนะนี่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค่ะ
บริเวณโคนเสาไฟส่องสว่างขนาดใหญ่อยู่ตรงร่องกลางถนนแล้วก็มีย่าปกคลุม
ทีนี้ไปเจอศพของผู้ชายคนนึง เหนือหัวของศพเนี่ยนะ
มีโครงเหล็กสปอร์ตไลท์น้ำหนักสักสองร้อยกิโลกรัมหลุดตกลงมา
นี่ดูสิเห็นไหมเกือบจะถึงโคนเสาแล้วอะเนี่ยตรงมุมนี้เห็นชัดเลย
สายสลิงเมื่อกี้ที่ห้อยอยู่ติดอยู่อะค่ะ
ไฟสปอร์ตไลท์แตกสองดวง
แล้วดูสภาพศพคือมันเปลี่ยนรูปไปเยอะแล้วอะ

ร่องรอยกระโหลกแตกร้าวจากการโดนของแข็งกระแทกอย่างแรงนะ
จุดตรงนี้คือถนนวงแหวนหมายเลขเก้าหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบ

แล้วพ่อของผู้ตายเนี่ยคุณพ่อประยูนอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ

คุณพ่อยืนยันว่านี่คือนายอารัน
ลูกชายวัยสี่สิบห้าปีหายออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่ยี่สิบแปดมิถุนาแล้วญาติตามหา
จนมาเห็นว่าเป็นศพฟังคุณพ่อค่ะ
คิดดูสิขับรถผ่านนะเดินมา
เดินมาตรงนี้คือเดินตามกลิ่นที่มันเหม็นแล้วก็เจอ
ทีนี้ไปดูพี่สาวค่ะที่เป็นคนเจอศพน้องชาย
พี่อุไรบอกว่าพอน้องชายเนี่ยออกไป
คือเหมือนกับว่าน้องชายหายตัวไปก็ตามหา
ทีนี้ไปที่สพสามโคก

ตำรวจบอกว่ายึดมอเตอร์ไซค์ได้จากริมถนน

พี่สาวไม่สบายใจแล้วเฮ้ยนี่มันมอเตอร์ไซค์น้องนี่

เดินตามหาริมถนนตรงที่ตำรวจบอกว่ายึดโทรศัพท์มาได้
ได้กลิ่นเหม็นมาจากแถวโคนเสาไฟ
มองเข้าไปก็เห็นเลยเห็นร่างน้อง
โอ้ยเจ้าหน้าที่หมวดการทางลาดหลุมแก้ว
แล้วก็การไฟฟ้าสามโคกเนี่ยนะคะเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ย
ยังเห็นว่าตัวของนายอรันผู้ตายเนี่ยนะ
ใช้ขวานคุณผู้ชมจามโคนต้นเสาไฟอะ
ก็เลยถามไงว่ามาทำอะไรเนี่ยดูสิ
เขาบอกว่ามาขุดของไปขายไม่ได้มาขโมยเสาไฟนะ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป
อันนี้คือตอนที่เขาไปเจอตอนนั้นเหรอ?
ถามว่าเนี่ยทำอะไรแล้วเห็นไหมในมือน่ะยังถือแบบเออ
ยังถือทั้งสายฟงสายไฟอะไรต่างอยู่
เขาก็อ้างกับเจ้าหน้าที่ว่ามาขุดสายไฟ
นี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เขามีชีวิตอยู่นะคะคุณผู้ชม
ก็เลยคิดว่าตอนที่ตัวของนายอรันกำลังตัดสายไฟ
แล้วก็พยายามจะปลดลวดสลิงจะถอดไฟสปอร์ตไลท์
โครงเหล็กสปอร์ตไลท์สองร้อยกว่ากิโลมันคงหลุดลงมา
แล้วก็กระแทกหัวเขาให้เสียชีวิตเลย
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแบบไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ว่า
วันแล้วอะค่ะทีนี้มีการส่งศพไปชนะสูตรหลังจากนี้
และจะมอบให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ